ตองหมี่เกี้ยว ที่ไป ฆ่าปราสาท อ่า ฆ่าล้างหนี้ใช่ไหม
ในทุนเงินกู้นอกระบบที่ลำปางจนเสียชีวิต ค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็เหมือนที่ท่านดูไปตามข่าว
วันนั้นเหมือนกับทำทีเหมือนจะไปเคลียร์หนี้
หรือจะไป จะไปจ่ายดอกสองหมื่นใช่ไหมคะ จังหวะปราสาทกำลังนั่งดูบัญชีอะไรอยู่เนี่ย

กระเป๋าเข้าไปเกือบล้านอะ มีทั้งเงินสดทั้งทอง
ทรัพย์สินต่างเมื่อคืนนี้ถูกจับได้แล้วนะฮะ

กลับบ้านไปช่วยเมียตั้งร้านขายก๋วยเตี๋ยว

ช่วงค่ำก่อนตำรวจไปถึงแป๊บเดียว

เพราะว่าในภาพกล้องวงจรปิดมันจะมีจังหวะเหมือนมีคนส่องไฟดูต้นทางให้

นี่ฮะแต่ดูการทำแผนก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
ต่องหรือว่านายจรรย์เตชะตามีอายุสี่สิบเก้าปี
พ่อค้าขายบะหมี่เกี้ยวนี่นะฮะ
ก่อเหตุฆ่าทุบนายอนันตสินกรอบธัญกิจหรือว่าประสาท
วัยหกสิบสี่ปีเสียชีวิตที่จังหวัดลำปางนะฮะ

ตำรวจคุมตัวได้ทั้งสองคนนะครับ
ไปอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดพยาวนะฮะ

อันนี้อะไรอะ ก๋วยจั๊บเหรอ

ก็คุมตัวกลับมาส่งที่พื้นที่เกิดเหตุนะครับ
ท้องที่เกิดเหตุสพเขลางนครที่ลำปาง
ช่วงบ่ายวันนี้สพเขลางนครนะฮะ

นี่ฮะที่บ้านหลังเกิดเหตุบ้านของปราศาสตร์

โอ้โหใช่ไหมคะปูเสือรอเลยล่ะครับ

นี่ตำรวจต้องมาขอกันเลยแล้วต้องตรวจค้นอาวุธเลยนะฮะ
เพราะว่ากลัวจะมีอาวุธแอบกันมากะเอาคืนใช่ไหม
จริงครับบางคนพกมีดมาดูการทำแผน

เออต้องยึดเอาไว้ก่อนนะฮะ
ลำพังไม่มีอาวุธนี่ก็กันกันแทบแย่แล้วใช่ไหม

นี่ฮะทุกผู้ชมครับขณะที่ญาติของปราศาสตร์ก็มารอดูหน้าผู้ต้องหานะครับ
ตะโกนด่าทอคนก่อเหตุด้วยความโกรธแค้นนี่ครับ
พี่คนนี้บอกฝากเอาไว้เลยสิบปีไม่สาย
ก็เหมือนที่ ญาติพี่น้องผู้ตายเขาบอกอะ มัน
มารอบกัดเขาเขาไม่รู้ตัวใช่ไหม
เขานั่งอยู่อะประสาทเขาไม่รู้ตัวเลยฮะ
ใช่ค่ะแต่อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าสิบปีไม่สายหรือสิบปีไม่ถึง
แต่ว่าส่วนหนึ่งตำรวจเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ว่าโอ้โหเป็นห่วงอะไรผู้ต้องหาหรอกนะ
เวลาทำแผนเนี่ย เป็นห่วงคนที่จะไปก่อเหตุนั่นแหละ
เพราะกลายมันจะกลายเป็นคดีอาญา มันจะเป็นคดีซ้อนคดี
ของคนที่ถูกกระทำเขาก็มีสิทธิ์จะแจ้งความกลับใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ ทุกผู้ชมครับตำรวจก็พาในต่องเนี่ยมาที่บ้านปราศาสตร์นะครับ
ที่ตะมนต์ปงแสนทองอำเภอเมืองลำปางนะครับ อ่า นี่นะฮะ
มาทำแผนนะครับ จุดเนี้ยในต๋องขี่จักรยานยนต์มาหาปราสาท
เมื่อสองวันก่อนนะครับวันที่เกิดเหตุในต่องบอกว่ามาขอยืมเงิน
เป็นการมายืมเพิ่มนะเดิมเนี่ยมีหนี้อยู่ห้าหมื่นอยู่แล้ว
ตกลงห้าหมื่นนะจากคำสารภาพของในต่องณวันนี้นะฮะ
บอกเดิมมีอยู่ห้าหมื่นวันเกิดเหตุมาขอเพิ่มแต่ป๋าศาสตร์ไม่ให้
โมโหใช้เหล็กปล้องอ้อย กระหน่ำตี จนแน่นิ่งไป
มีสิทธิ์อะไรไปโมโหเขาอะ แสดงว่าเตรียมมาใช่ไหม
ใช่สิคะ พกเหล็กมาเพื่อยืมเงินเพิ่มเหรอ อ่าพอประสาทไม่ให้ก็เลยนี่ฮะจังหวะ อ๋อ
ประสาทนั่งหันหลังให้แล้วก็ไม่ได้ดูมาทางในต่องเนี่ย เอาเหล็กมาตีจนแบบฟุบแน่นิ่งเสียชีวิตตรงนี้เลยนะฮะ
เพราะเมียแกไปทำงานใช่ไหมกลับมาตอนค่ำเลยอะ ค่ะ
ก็เลยไม่ทันมีคนช่วยแล้วมาถึงก็เสียชีวิตแล้ว หนี้เก่ายังจ่ายไม่หมด
มาขอยืมใหม่ใครจะให้ แล้วก็เอากระเป๋าของปราสาทไปด้วยนะครับ
ตอนหลบหนีนะฮะมีภาพตอนที่เดินหนีไปไหมหลังจากก่อเหตุตีประสาทเสร็จเนี่ย
มันจะมีภาพตอนที่หยิบฉวยกระเป๋าประสาทไปด้วยในนั้นมีทั้งเงินสด
มีทั้งสร้อยคอทองคำ ทรัพย์สินต่างนี่มูลค่าก็ นี่เป็นล้านอะ
ร่วมล้านอันนี้ฮะ เห็นไหมลื้อค้นแล้วก็เอาไป
ก็ไปขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป ในต่องบอกว่าจากนั้นเนี่ยขี่จักรยานยนต์
กลับมาที่บ้านตัวเองก่อนนะครับทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
เมียก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหมฮะว่าผัวไปทำอะไรมานะครับ
เพราะว่ามาที่บ้านก็ภรรยาบอกในต่องก็ทำตัวเหมือนปกติ
เหมือนทุกอย่างเลยก่อนจะชักชวนเพื่อนที่สนิทกัน
ที่ถูกจับด้วยกันเนี่ยฮะ พากันขี่รถหนีไปช่วงกลาง
ทองที่ได้มาจากประสาท มีเงินสดอีกนะฮะทองเนี่ยที่ขายได้เนี่ย
ต่องบอกว่าขายได้เงินประมาณสองแสนห้านะครับ เงินที่ได้มาจากปราสาท
หรือว่าทองที่ไปขายได้เงินมาเนี่ยนะครับเอาไปใช้หนี้กับเจ้าหนี้รายอื่นอื่น
แล้วก็ใช้จ่ายทั่วไป จนตำรวจมาจับได้เมื่อคืนนี้ที่พยาว
ถามว่าเหลือเงินเท่าไหร่เหลือสองพันกว่าบาท ตำรวจก็ทำแผนตรงจุดนี้นะฮะ
ที่บ้านประสาทนะครับ ทำแผนอยู่ใช้เวลาก็ ไม่ถึงสิบนาทีอะ
คุณรัชพร ตำรวจบอกต้องรีบมารีบไปรีบทำเพราะว่าคนมาเยอะเหลือเกิน ค่ะ
ตอนแรกว่าเยอะแล้วหลังจากเขารู้ข่าวเนี่ยทยอยมาเพิ่มเยอะกว่าเดิมอีก
ตอนนี้แจ้งข้อหากับในต่องนะฮะฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็ข้อหารักทรัพย์ พอเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมเลยใช่ไหมก็ต้องไตร่ตรองไว้ก่อน ค่ะ
เพื่อนที่ไปกับในต่อง อ้างว่าวันนั้นเนี่ยต่องชวนไปบอกจะพาไปเที่ยว
นี่เพื่อนในต่อง ต่องบอกจะพาไปเที่ยว ไม่รู้เลยว่าต่องเนี่ยเพิ่งไปฆ่าคนตายมา ค่ะ อ๋อ
เขาบอกเขาไม่รู้เรื่อง ตำรวจก็ตรวจปัสสาวะนะฮะ
พบว่าปัสสาวะสีม่วงนะครับก็เลยแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน
ค่ะ ที่เหลือเดี๋ยวสอบปากคำขยายผลเพิ่มเติม
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับหลานชายของปราศาสตร์นะฮะคนที่ไป นี่ยืนตะโกน ด่าในต๋องอยู่
ในภาพตอนทำแผนนะฮะ ก็ชื่อคุณสำริดนะครับ
บอกว่า ต่องนี่โหดร้าย ไม่ใช่ลูกผู้ชาย เชื่อว่าสาเหตุเนี่ยในต่องคงตั้งใจจะมาเคลียร์หนี้
แล้วมาขอเงินเพิ่มแต่ปราศาสตร์ไม่ให้เลยมีปัญหากัน
ประกอบกับปราศาสตร์นะฮะนี่ฮะขวามือนะครับปราสาท
หลานชายบอกประสาทแกเป็นคนเสียงดัง ตามสไตล์เจ้าหนี้อะใช่ไหม
ก็ต้องเสียงดังหน่อย อาจจะทำให้ในต่องเนี่ยไม่พอใจในวันนั้น
จะมาขออีกหมื่นนึงเหมือนแกแกไม่ได้ทำร้ายใครแต่แกเป็นคนเสียงดังเนอะ
แกมาโดนแบบนี้ก็รู้สึกว่ามันมันรุนแรงมันโหดไปเนอะคนเราอะ
คือแล้วอีกอย่างคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่
ไม่น่าทำกันถึงขนาดนี้เนอะทำคนที่เผลอด้วย
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้านะครับ
ก็มาสอบปากคำในต่องด้วยตัวเองด้วยนะฮะที่สพเขลางนครที่จังหวัดลำปาง
ลบุญทวีนะฮะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านะครับท่านผู้ชมครับ คือในต๋องเนี่ยสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับอ้างว่าทำไป
เพราะโมโหที่ประสาทไม่ให้ยืมเงินเพิ่ม
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปหาหลักฐานเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ไปหาหลักฐานในบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลชมพูอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
นะ ในต่องเนี่ยบอกว่าเอาอาวุธที่ใช้ก่อเหตุทำร้ายประสาทเนี่ย
มาทิ้งที่นี่ก็เจอจริงนะฮะเหล็กปล้องอ้อยแล้วก็กระเป๋าด้วยนะครับ
ซึ่งเอามาจากปราสาทนี่เหล็กนะฮะที่ใช้ตีปราสาทเข้าไป
กระเป๋าที่เอามาจากบ้านประสาทเนี่ย มีทรัพย์สิน อยู่จำนวนนึงนะยังเหลืออยู่
ต่องบอกเอาไปซ่อนเอาไว้ที่หลังเครื่องซักผ้าในบ้านหลังนี้ก็ไปเจอจริงนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะคุมตัวในต่องไปฝากขังที่ศาลจังหวัดลำปางพร้อมกับคัดค้านการประกันตัวนะครับ
ก็เนื่องจากเป็นคดีอุชกันแล้วก็แน่นอนก็คือผู้ต้องหานี่หลบหนี ค่ะ